มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถูกแทงสามสิบกว่าแผลนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าห้องหนึ่งในซอยสารแดงนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีที่อำเภอสัตหีบ
ในท้องที่ของสพพลูตาหลวงค่ะแล้วคนที่ทำร้ายเธอเนี่ย
ก็คือผู้ชายที่คบด้วยอยู่อืมแต่พอเธอมารู้ว่า
เขามีเมียมีลูกแล้ว ก็ขอเลิก อ่าแล้วก็ได้คุยกับผู้ชายคนใหม่แล้วนะ ค่ะ
พยายามที่จะตีตัวออกห่างแล้วแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมนะฮะ
อ่าพอจับได้ว่านอกจากที่ขอเลิกกับเราแล้วอ่า
ยังไปคุยกับผู้ชายอีกคนนึงแทงเขานะครับแทงเขาจนตายแล้วก็
นอนเฝ้าศพอยู่สองวัน บอกว่ารักมาก พอแทงเขาตายแล้วเสียใจ ค่ะ โอ้
ก็เลยนอนกอดศพเฝ้าศพอยู่สองวันแล้วหนีกลับบ้าน
ไปอยู่กับเมียตัวจริงอืมที่จังหวัดระยองอ่า
ก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาจะตามไปจับกลุ่มตัวได้นะครับ เหตุการณ์นี้
ตำรวจสพพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุเมื่อวันพฤหัสนะฮะวันที่แปดสิงหาคม
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกแทงจนเสียชีวิตในห้องเช่าที่ซอยสารแดง
สภาพศพเนี่ยถูกแทงสามสิบแผลนะครับทั้งตามลำตัวแขนลำคอ
หน้าอกด้วยนะครับ ผู้ตายจากการตรวจสอบทำให้ทราบว่าชื่อนางสาว
สุวิมลเสวีวันลบอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดระยองนะครับ
แต่มาทำงานอยู่ที่ชนบุรี แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตาม
หาตัวผู้ลงมือก่อเหตุนะครับวันนี้ก็สามารถไปตามจับกลุ่มตัว
ได้นะครับ คนที่ก่อเหตุคือนายชัยวัฒน์เกรดแพงหรือว่าในเอ็กซ์อายุสามสิบห้าปี
นี่ฮะ หลังจากก่อเหตุแล้วหนีไป ที่บ้านภรรยาตัวจริงนะครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับคุมตัวมาสอบสวนแล้วก็ทำอ่า
พาตัวไปทำแผนวันนี้พาตัวไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
โอ้โหต้องใช้กำลังดูแลความปลอดภัยกันแบบสามสิบนายได้อะ
เพราะว่านอกจากชาวบ้านแล้วญาติของผู้ตายเขาก็โกรธแค้น
เขาก็มารอดูการทำแผนนะครับ คือบรรยากาศการทำแผนเนี่ย
ตึงเครียดทีเดียวนะครับเพื่อนร่วมงานผู้เสียชีวิต
ญาติของผู้เสียชีวิตก็มาดูด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ
บางคนก็ร้องไห้สะอื้นเลยอ่าระหว่างที่จะเอาตัวกลับเนี่ย
หลังจากทำแผนสามสิบนาทีนะครับ ปรากฏว่าญาติกับประชาชนนี่ก็ลุกฮือเข้ามา
คือพยายามจะเข้าถึงตัวผู้ต้องหาให้ได้นะครับตำรวจต้องรีบกันตัวออกนะครับ
จากการสอบสวนนายชัยวัดผู้ต้องหาสารภาพว่าลงมือก่อเหตุฆ่านางสาวสุวิมลจริง
ที่พบศพเนี่ยคือแปดสิงหาค่ะแต่เขาลงมือฆ่าตั้งแต่อังคารที่หกสิงหา

นะครับโดยบอกว่าหลังจากแทงจนนางสาวสุวิมลตายแล้วเนี่ย
ทีแรกคิดว่าเจ็บนะพยายามปลุกขึ้นมาแต่พบว่าตายแล้ว
โอ้โหแทงสามสิบกว่าแผล ยังไม่คิดว่าเขาเจ็บอีกนะ
ทีนี้เขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยรักผู้ตายมากสำนึกผิดด้วย
ไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เลยนอนอยู่ในห้องอะ
นอนเฝ้าศพอยู่สองวันแล้วตัดสินใจหนีไปอยู่บ้านภรรยานะฮะ
ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองส่วนสาเหตุก็เนื่องจากเขาอ้างว่าอย่างนี้นะครับ
เขาไปเห็นข้อความสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างผู้ตายกับผู้ชายคนอื่น
แอปพลิเคชันไลน์แล้วก็โมโหนะครับ
เลยไปหยิบมีดปอกผลไม้มาแทงเลยฮะแทงหลายครั้งจนเขาตาย
ทีนี้ที่มันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้
นางสาวสุวิมลผู้ตายเนี่ยที่คบหากับเขาอยู่
มารู้ว่านายชัยวัดผู้ต้องหามีภรรยามีลูกแล้วนะฮะ
มีเมียแบบจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีลูกหนึ่งคน
ก็ขอแยกทางแล้วเขาก็เริ่มไปคุยกับผู้ชายคนอื่นแล้ว
ที่คิดว่าดีกว่าไม่ได้มีภาระทางครอบครัวอะไรแต่นายชัยวัดยังไงก็ไม่ยอม
คือยังตื้อมาหาเขาที่ห้องเช่าทุกวันแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
นี่แหละวันที่หกสิงหาล่าสุดที่มาอีก
มาแอบเห็นไลน์ที่เขาคุยกับผู้ชายคนอื่นก็เลยก่อเหตุแทงเขาตายเลย
ถ้ารักเขามากจริงก็ไม่ทำแบบนี้ไม่มีใครเขารักกันแล้วทำกันขนาดนี้นะคะ
แล้วผู้ตายเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะเพราะว่าตัวเองมาหลอกเขาก่อน
มาหลอกคบกับเขาแล้วพอเขาจับได้ว่าเอามีเมียมีลูกแล้วเขาก็ขอเลิก
ก็ถูกแล้ว ยังจะตามไปฆ่าเขาเนี่ยโอ้โห ใช่